เหตุการณ์ไฟไหม้แต่ที่นี่เนี่ยที่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
มันเป็นลักษณะเหมือนใกล้กับหมู่บ้านจัดสรรเหตุการณ์นี้
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมจำเหตุการณ์โรงงานมิงตี้เคมิคอล
ตอนนั้นที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวดังมาก นะคะ เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยหลายคน ค่ะ
จริงๆชาวบ้านแถวนั้นเขากลัวกันหมดแล้วแหละ แล้วปรากฏว่ามันไปเกิดใกล้ๆโรงงานด้วย อืม
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ลองไปดูค่ะ ตายทั้งเป็นได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ยบ้านหลังนั้นนี่มันปิด

เตรียมน้ำเสยงหยางให้พร้อม

มันใกล้อะดูแล้วมันเหมือนจะลามมาถึงอะ
ถ้าเราอยู่ในโครงการหมู่บ้านนี้

เหมือนกับใกล้กับหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งอะค่ะ

เขาเอาคือมือถือมาถ่ายคลิปอันนี้เอาไว้ได้

มันเป็นเหตุการณ์ที่ไฟไหม้

ซึ่งตรงนี้อยู่ใกล้กับโรงงานมิงตี้
ที่เคยเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะคือมีคนในหมู่บ้านอย่างที่บอกว่าถ่ายคลิปเอาไว้ได้

แล้วก็บอกว่าพื้นที่ที่ไฟไหม้มันเป็นทุ่งย่า

มันเป็นในส่วนของเอกชนหรือว่าเป็นที่ของใครกันแน่
แต่อย่างที่บอกว่าเขากลัว

เพราะครั้งนั้นเนี่ยชาวบ้านก็หวาดกลัวกันมากแล้ว
แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวเพลิงมันอาจจะลุกลามไปที่โรงงาน
แล้วก็ลุกลามเข้าหมู่บ้านด้วย
ครั้งนี้โชคดีค่ะที่รถดับเพลิงเนี่ยสามารถมาดับไฟได้ทันค่ะ

แต่ชาวบ้านเขาก็หวั่นว่ามันจะเกิดเหตุซ้ำรอยอีก
ล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปเจอกับคนถ่ายคลิปนี้
คุณกันนิกาตาลานอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ

ตอนนั้นเนี่ยเขาก็นั่งล้างจานอยู่ในบ้านนี่แหละ
เห็นเขม่าวควันไฟมันลอยมาเฮ้ยมันเยอะผิดปกติ
คิดในใจว่าไฟไหม้แน่แล้วแหละ
เพราะจำเหตุการณ์ของหมิงตี้ได้แล้วระแวงไปหมดค่ะ

แล้วก็ไปดูเห็นไฟลุกไหม้อยู่ด้านหลังค่ะ

เขาก็กลัวว่ามันจะลุกลามเข้ามาในหมู่บ้าน
จึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็ไม่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ลองฟังเสียงเธอดูหน่อยค่ะ มันเคยเกิดเหตุระหมิงตี้เราก็เลยจะระแวงทุกอย่างเวลาเกิดอะไรขึ้นนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกเข้าขึ้นไปดูระเบียงหลังที่จะขึ้นมาห้องนอนนะคะระเบียงหลังห้องดูก็
เห็นแบบไฟลุกท้ายอยู่ด้านหลัง ก็เลยบอกตะโกนบอกทุกคนว่าเอ้ยไฟไหม้คือแบบเราก็ระวังเนาะขนลุกพูดเลย เออแล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าสาเหตุที่ไฟไหม้
มันเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็มันก็ไม่รู้ก็คาดเดาได้หลายอย่าง
มีคนมาเผาขยะไหมหรือมีคนไปเผาย่าตรงนั้นหรือเปล่า
อันตรายเนอะ เหตุการณ์แบบนี้แหละค่ะมันเลยเป็นต้นต้นเรื่องของการที่ควรจะแยกโซนไง
คือโซนโรงงานโซนบ้านจัดสรรมันไม่ควรจะอยู่ใกล้กันนะคะ
เพราะถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็อันตราย